คนนี้เขาเชี่ยวชาญเรื่องการจับพึ่งมาก
จับมาไม่รู้กี่รังแล้วนะคะ
เชี่ยวชาญจริงอยู่ที่เกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
ล่าสุดค่ะจะไปจับพึ่งอีกนี่แหละ

แต่สุดท้ายก็มาเสียชีวิตเพราะพึ่งค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ริมป่าบนเขาออกที่ตำบลบ่อผุดอำเภอกเกาะสมุยนะคะ
ผู้ชายที่เสียชีวิตชื่อว่านายนารินอินทรรักษ์อายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่บนถนนใกล้ริมป่า
ตำรวจสพบผุดพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลเกาะสมุยและกู้ภัยก็ไปตรวจสอบ
จากการตรวจสภาพศพเพราะว่าผู้ตายถูกผึ้งต่อยตามใบหน้าแล้วก็ศีรษะหลายจุดนะคะ
ใบหน้าเนี่ยปูดบวมเลยแล้วก็มีเหล็กในฝังอยู่ประมาณสองสามจุดด้วย
เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้สรุปสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
กู้ภัยนำศพผู้ตายไปชนะสูตรพลิกศพหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้ง
เราส่งคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
มันเป็นบนภูเขาอะค่ะก็ต้องเดินเท้าขึ้นไปประมาณสักสองร้อยเมตรได้
จุดที่มีรังพึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเอาสายกั้นพื้นเอาไว้แล้วนะคะ
เพราะว่ากลัวว่าจะมีคนตามรอยมาดูมาส่องแล้วก็จะถูก พึ่งรุมต่อยอีกแคบอยู่ป่ะ
เราก็ให้คุณนฤทธิ์เดินไปสังเกตการณ์ใกล้ๆจุดที่ผู้ตายถูกผึ้งต่อยค่ะ
จังหวะเก็บภาพคุณผู้ชมพึ่งจำนวนนึงเนี่ยบินพุ่งเข้ามาหาคุณนฤทธิ์เลยนะคะ
คุณนฤทธิวิ่งหนีแทบไม่ทันอะไปดูจังหวะนั้นกันหน่อย
นี่ ต้องหนีเลยจริงๆค่ะ
ทีมข่าวเราไปคุยกับคุณตาสารสทองมากคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะ
คุณตาแกอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วแกบอกว่า

ผู้ตายเนี่ยนายนารินขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับคุณตานี่แหละ
แล้วก็ไปกับญาติอีกสองคนจะขึ้นเขา
เป็นที่ดินที่ทางครอบครัวจะมีการปรับที่แล้วก็แบ่งเขตแดนกัน
ระหว่างที่คนคุมงานใช้รถแบ็คโฮลปรับที่ดินเนี่ย
นายนารินก็เดินไปในป่าที่มีการปรับที่แล้ว
แล้วไปเจอโพรงดินที่มีพึ่งอยู่จำนวนมาก
ด้วยความที่นายนารินเนี่ยมีอาชีพตีพึ่ง
ชำนาญเรื่องการจับพึ่งมากจับมาแล้วนับรังไม่ถ้วนนะคะ
นายนารินก็เลยเริ่มปฏิบัติการเลยค่ะ
เอากากมะพร้าวมาเผาให้เกิดควันเพื่อไปแห่โพรงพึ่ง
แห่ควันเข้าไปปุ๊บผึ้งในโพรงก็บินออกมาต่อยเข้าใบ
หน้าเข้าหัวตามตัวของนายนารินหลายต่อหลายจุด
นายนารินเองก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ
เหมือนพิษของพึ่งมันยังไม่ทำงานนะคะ
นี่เราทำกราฟิกประกอบให้คุณผู้ชมเห็นภาพเหตุการณ์นะคะ
ตามที่คุณตาสาโรธเล่าเนี่ย
พอเอากากไปเผาแล้วก็ไปแห่รังพึ่งพึ่งก็บินออกมาเต็มเลยนะคะ
แล้วก็ต่อยตามหน้าตามหัวของนายนารินผู้ตาย

นารินเดินกลับมาหาคุณตาสาโรธบอก
ตรงโพรงนี่นะมีพึ่งเยอะมากเลย
ไป ไปแห่โพรงพึ่งกันต่อ
ระหว่างที่คุณตาเดินไปหากากมะพร้าวจะเอาไปเผาให้เกิดควันมากขึ้นเพื่อแหย่โพรงผึ้ง
อยู่นายนารินก็ตาค้างเลยค่ะ
แล้วล้มตึงลงกับพื้นน้ำลายฟูมปากหมดสติ
คุณตาสารสพยายามเรียกปั๊มหัวใจแล้วก็เรียกรถพยาบาลนะครับ
แต่สุดท้ายไม่ทันนะคะเสียชีวิตเลย

น้องน้ำลายเต็มปากแล้วผมก็วิ่งไปนวดใหญ่เลย

ครับผมว่าเป็นไปไม่ได้เลย
เพราะการพึ่งต่อยจะตายนี่ไม่เป็นไปไม่ได้
อาจจะเป็นโรคประจำตัวด้วยมันโรคประจำตัวด้วยน้อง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

แล้วนะคะยิ่งใครที่แพ้พิษพึ่งอะไรพวกนี้โดนต่อยครั้งเดียวก็มีสิทธิ์เสียชีวิตได้เลย ค่ะต้องระวังค่ะ